สวัสดีค่ะมาอัปเดตสถานการณ์รอบสัปดาห์กับไทยรัฐออนไลน์ค่ะ
กลับมาอีกครั้งกับโศกนาฏกรรมอันแสนเจ็บปวดของหัวเว่ย

แม้ว่าจะเป็นผู้ผลิตสินค้าและวัตถุดิบด้านเทเลคอมอันดับหนึ่งของโลก
และเป็นผู้ผลิตโทรศัพท์มือถืออันดับสองของโลกด้วย
แต่กลับถูกหลายประเทศใส่หน้าหนีค่ะ
แถมยังสั่งตรวจสอบแบบละเอียดยิบก่อนจะประกาศแบนในที่สุดค่ะ
โดยเฉพาะสหรัฐอเมริกานะคะ
ที่เป็นพ่อใหญ่บี้ทุกประเทศให้ทำตามกันมาตั้งแต่สองปีที่แล้วค่ะ
และล่าสุดประเทศที่ตบเท้าร่วมแบนหัวเว่ยกับเขาด้วย
ก็คือสหราชอาณาจักรนั่นเองค่ะ
เปรียบนางหมัดฮุกที่กระแทกเข้าใส่จีนแบบเต็มเลยค่ะ
ความหวังและความปรารถนาที่จะได้ขึ้นแท่นเป็นผู้นำเทคโนโลยีไร้สายระดับโลก
ก็พังทลายไม่เป็นท่าเลยทีเดียวนะคะ

รายแรกที่ปล่อยมันฮุกใส่หัวเว่ยเลยก็คือ
ที่ออกมาถอนตัวจากการเป็นคู่ค้ากับหัวเว้ย
งดวางขายสมาร์ทโฟนและผลิตภัณฑ์ทุกชนิด
เพราะกังวลด้านความปลอดภัยค่ะ

เพราะอาจเป็นสายลับหรือสปายในคราบเทคโนโลยี
ที่เข้ามาดูดเอาข่าวกรองและข้อมูลสำคัญไปได้ค่ะ
ใช่แล้วค่ะโทรศัพท์ทั้งสองยี่ห้อนี้นะคะ

ตอนนั้นนะคะประเทศอื่นเนี่ยไม่ได้เต้นไปกับสหรัฐอเมริกาด้วยนะคะ
และทำให้ธุรกิจของโฮเว่ยเนี่ยก็เติบโตได้ดีเลยทีเดียว
ร่วมกับบริษัทเทเลคอมหลายแห่งซึ่งส่วนใหญ่ก็อยู่ในยุโรปนะคะ
แต่การกลับลำของสหราชอาณาจักรในครั้งนี้
เกิดขึ้นหลังจากสหรัฐอเมริกาเพิ่งลงโทษจีนอีกรอบไปแบบสดร้อนๆค่ะ
ซึ่งหัวเว้ยเองเนี่ยก็ออกมายอมรับนะคะว่าปีนี้เนี่ยเป็นปีที่ยากจริง
เหมือนเป็นตัวกระตุ้นให้นายทุนยุโรปต้องคิดทบทวนใหม่อีกรอบค่ะ
คาดว่าหลังจากนี้นะคะจะมีประเทศอื่นตามมาแน่นอน
โดยเฉพาะเยอรมนีและฝรั่งเศส

หรืองดแชร์เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์พูดง่ายว่าแบนนั่นเองค่ะ
มาตั้งแต่เดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แล้วนะคะ

ผู้ให้บริการโทรคมนาคมรายใหญ่ของเยอรมนีเอง
และกรณีของเยอรมนีเนี่ยนะคะมีความน่ากังวลอยู่อย่างหนึ่งค่ะ
โดยผ่านการส่งออกนั่นเองค่ะ

เยอรมนีมีมูลค่าการส่งออกสินค้าไปจีนราว สามจุดหก ล้านล้านบาท
เป็นอันดับสองตลาดส่งออกที่ใหญ่ที่สุดรองจากสหรัฐอเมริกาเลยนะคะ
ก็บอกได้เพียงแค่ว่าพวกเขาผิดหวังค่ะ

เป็นเพราะสหรัฐอเมริกาเป็นตัวตั้งตัวตี
โดยการแอบเอานโยบายการค้ามากดดัน
ไม่ใช่ความกังวลความปลอดภัยอย่างที่บอกกันนะคะ

และกลายเป็นผู้ผลิตสมาร์ทโฟนรายใหญ่ของโลกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้

โดยมากกว่าครึ่งนะคะหรือ สี่สิบเจ็ด สัญญาอยู่ในยุโรป
อีก ยี่สิบเจ็ด สัญญาอยู่ในเอเชีย
และอีก สิบเจ็ด สัญญาเป็นที่อื่นๆในโลกค่ะ
แต่พอเจอสหรัฐอเมริกาสกัดแถมโดนหมัดฮุกจากสหราชอาณาจักรนะคะ
เป็นเพราะแข่งขันทางเทคโนโลยีไม่ได้
และก็เป็นทัศนคติของผู้แพ้ค่ะ
เรียกว่าเป็นมวยคู่เอกที่ห้ามกระพริบตาเลยนะคะ
เมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมานะคะสหรัฐอเมริกาก็มีการออกมาผลักดันค่ะ
ที่ต้องการให้ประเทศอื่นและผู้ให้บริการโทรคมนาคมรับประกันว่า
สื่อสารระหว่างสหรัฐอเมริกา
ทั้งที่สถานทูตและกองทัพสหรัฐนะคะที่ประจำฐานกันอยู่นอกประเทศเนี่ย
ปราศจากอุปกรณ์ของจีนค่ะ
แน่นอนค่ะว่าการออกมาเป็นแนวหน้าของสหราชอาณาจักร
ก็ถือเป็นชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เลยก็ว่าได้ค่ะ
ผลที่เกิดขึ้นชัดณเวลานี้นะคะก็คือ
แต่ก็ไม่แน่นะคะบางทีอาจเปลี่ยนใจมาหารือกันได้
ณเวลานี้ก็ยังไม่เห็นแววนะคะคงต้องรอปีหน้าอาจจะเห็นภาพชัดขึ้นค่ะ
ติดตามอัปเดตสถานการณ์รอบสัปดาห์เป็นประจำทุกวันเสาร์กับไทยรัฐออนไลน์